สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับวันนี้ยังคงเป็นวันหยุดหลายคนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยสถานการณ์ฝนภาพรวมในวันนี้ก็ยังคงเหมือนกับวันสองวันที่ผ่านมานะครับภาพรวมคือลดลงนะครับในบริเวณตอนกลางประเทศไทยแต่ว่าในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานฝนยังคงเยอะอยู่ถ้าหากดูภาพถ่ายดาวเทียมนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเมื่อสักครู่นี้มีการเคลื่อนตัวของ
ของแนวร่องฝนนะครับพาดผ่านในบริเวณพื้นที่เหนืออีสานนะครับจะสังเกตว่าแนวรอยต่อระหว่างสีส้มกับสีฟ้าๆเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่าร่องฝนนะครับเป็นจุดที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษดังนั้นภาพรวมแล้วฝนจะยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่เหนืออีสานนะครับโดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับลาวตกเยอะเป็นพิเศษนะครับส่วนกระแสลมจะสังเกตว่ามีการวกขึ้นไปแถวๆบริเวณอินเดียนะครับดังนั้นจึงทำให้กระแสลมที่พัดเข้าสู่เมืองในของเราเอา
ที่เหนือฝั่งที่ติดกับลาวอีสานฝั่งที่ติดกับลาวนะครับเป็นแนวยาวแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวมาดูรายชั่วโมงกันบ้างนะครับช่วงค่ำๆนี้อาจจะมีอยู่บ้างนะครับในบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับไปต่อในช่วงเช้าพรุ่งนี้
ก็มีประปรายในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ฝั่งอันดามันช่วงบ่ายก็จะเพิ่มขึ้น
บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับภาคเหนือภาคอีสานมีประปรายนะครับ
หลังจากนั้นช่วงเย็นก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ภาคกลางตอนบนอุณหภูมินั้นพรุ่งนี้อาจจะสูงกว่าวันนี้เล็กน้อย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น
และผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ